ถ้าชะตาชีวิตของคุณกำลังตกต่ำ

ทำมาค้าขายก็ไม่ค่อยดี

ที่นี่ที่ที่หลายคนมากราบสักการะ

ที่นี่คือ วัดป่าทองเนียม

ต้องพามาไขข้อสงสัย
ให้กับแฟนๆรายการแม่ว่าได้

มีหลักใจนำทางชีวิตกันหน่อย
เพื่อส่องไฟนำทางให้กับทุกๆท่าน
ที่กำลังประสบปัญหามืดแปดด้าน

สถานที่หนึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์

แสวงบุญกันอย่างตลอดเวลา

เพื่อให้หลุดพ้นจากชีวิตที่มืดแปดด้าน

อัฐิของหลวงตามหาบัวนี่เอง

ยังเป็นที่ประดิษฐานของ
ฐิครูบาอาจารย์องค์เอก
หลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโน
อีกด้วย แม้ท่านจะล่วงลับดับขัน

เพื่อไขปัญหา

กลายเป็นแสงสว่างแห่งใจตามมาครับ

แปดด้าน เราอยากให้เดินทาง
มาที่วัดป่าทองเนียมแห่งนี้

หลวงตามหาบัว แต่การสักการะ

อาจารย์เชียงนำวิธีมาฝากคุณผู้ชมครับ

ในการตั้งจิตอธิษฐานขอพร

องค์หลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนะครับ
คือการที่เราได้ทำสมาธิ

เจริญพระพุทธมนต์บูชาพระรัตนตรัย

ดังนี้ครับว่าข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน

ข้าพเจ้าขอถวายลมหายใจของชีวิต

จะเป็นเวลา เก้า นาที สิบ นาที
ครึ่งชั่วโมงสุดแท้แต่เราสำคัญ
ที่สุดนะครับคือจิตยิ่งว่าง

สมาธิมาปัญญาก็จะ

มาที่วัดป่าทองเนียมนี้แล้ว

ทั้งพิษเศรษฐกิจเรื่องสังคมต่างๆ

จะมาขอเมตตาขอแสงสว่างดวงใหญ่ๆ

ตานะ นั่นตาคือตานอกแต่สำคัญที่สุดคือ ตาในคือใจ
ทำที่ตาที่เป็นตาของชีวิตจริงๆคือสติ และปัญญา
เพราะสติเป็นฐานให้เกิดความ จีรังยั่งยืน
แต่ความไม่พลั้งไม่เผลอไม่พลาดก็คือไม่ประมาท
อันเป็นบรมธรรมยอดธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในปัจฉิมโอวาท

ปัญญาขอรับ แน่นอนเจริญพรนั่นคือสว่างนั่นคือตาชีวิต
นั่นคือความยั่งยืนนั่นคืออริยทรัพย์แล้ว อื
เราจะไม่มืดมนอนตการเพราะ ธรรมเหล่านี้แหละ
โอ้สาธุสาธุสาธุ
บอกได้เลยว่าเมื่อสติมาปัญญาย่อมเกิด
ปัญญาเกิดเปิดเป็นบารมีสว่างรอบทิศ
มีหนทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างแน่นอน
ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างมากนะครับ
โอ้โห นี่ไงเป็นเคล็ดลับนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะลองไปไหว้นะคะที่วัดป่าทองเนียมค่ะ

อาจารย์เชียงเนี่ยแนะนำวิธีการไหว้ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ จ้ะ
ซึ่งเขาก็มีอัฐิของหลวงตามหาบัว เขาบอกว่าไหว้ตรงนี้แล้วเนี่ย ค่ะ
นำทางสว่างให้กับเราแบบนี้นะคะ
ลองไปดูวิธีการไหว้ได้ใครที่อยากจะลองไปก็แวะกันไปได้เลยนะคะ

แต่ด้าเชื่อไหมว่าของอย่างนี้นะเวลาที่เราจะตั้งจิตอธิษฐานอะไรแล้วอะยังไง
จิตต้องนิ่ง จิต ต้องนิ่งมากๆ แล้ว เราก็ต้องมีความศรัทธา เออจริง อัน นี้เชื่อ ค่ะ ค่ะ
จิตเรานิ่งแล้วมีความศรัทธาเนี่ยพลังงานดีมันก็จะมา
อยากให้คนดูได้ดูเทปนี้แล้วเนอะให้รู้สึกว่าเทปเนี่ย
มันเหมือนมีแสงสว่างสำหรับคนที่มืดแปดด้านนะ
ก็ขอให้แบบว่าหายชงกันสักทีนึงนะ
อะไรที่มันเฮงเข้ามาในชีวิตพวกเรากันบ้างนะคะ